จากไปเมื่อเช้านี้นะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรตอนนี้เดี๋ยว

ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วย

หลังจากที่คุณอาศรีหนุ่มป่วยมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็รักษากันมาอย่างยาวนานเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบ้างคะคุณพี่คะ
ดูแลกันปกติทั่วไปอะครับผมหลัง จากที่ ออกจากโรงพยาบาลแล้วทีนี้ ค่ะ
แล้วเราก็ดูแลที่โรงพยาบาลเทพที่คลองสิบหกอะครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นน่าจะมีจากผลเนี่ยครับ ก็คือร่างกายแกอ่อนแอมากอะครับ
ก็คือเกิดอาการโรคแทรกซ้อนหลังจากที่ป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองแตก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะพี่เจี๊ยบ
แล้วช่วงก่อนหน้านี้เมื่อระยะเวลาใกล้ๆเนี่ยมีอาการแทรกซ้อนยังไงบ้างคะ
ไม่นะครับพ่อก็ทรงๆอย่างนี้ตลอดเลยครับ ค่ะ
ทรงแบบนี้ตลอดมาตลอดตลอดไม่มีอาการเลยครับ
เหนื่อยก็เลยพามาที่โรงพยาบาล
ค่ะ แต่ก็ ถือว่าคุณอา จากไปด้วยความสงบใช่ไหมคะเมื่อเช้านี้แล้วทีนี้ก็ฟอกไต

ช่วงเวลาประมาณกี่โมงคะพี่เจี๊ยบคะ

แต่ตอนนี้จะเพิ่งมาถึงโรงพยาบาลเมื่อคืน

คือมารักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์

ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ

ทางไปที่ไหนต่อคะที่วัดอะไรยังไงคะช่วย
ก็จะอยู่ที่บ้านเลย ความความเป็นไปได้จะขนาดไหนเดี๋ยวไปคุยกับนาย
แล้วนะตอนนี้มีเพื่อนร่วมวงการตลก
มีใครเดินทางมาที่โรงพยาบาลบ้างแล้วไหมคะพี่เจี๊ยบ อันนี้จะไม่ทราบจะจะเพิ่ง
อดรถเหมือนกัน แต่ก็มีเพื่อนๆโทรมาเยอะครับ

นับไปแล้วครับผม ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ
คุณอาจากไปอย่างสงบแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไง

ขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่เจี๊ยบอีกครั้งนะคะ ค่ะ ยินดีครับ

ทีวีของเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็

เป็นตลกชื่อดังที่อยู่คู่กับวงการตลก
แล้วก็วงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะ
คุณอาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็หลายปีมาแล้วนะคะ
ตอนนั้นมีการถ่ายทำละครซิตคอมเรื่องบางรักซอยเก้าอยู่
แล้วก็เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ขณะที่ถ่ายทำเลยตอนประมาณสี่ทุ่ม

มีอาการอย่างที่คุณเจี๊ยบบอกไปว่า

แต่ก็ดูแลกันพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ

ร่างกายขยับตัวไม่ค่อยได้ตอนนั้นนะคะ
มีการทำกายภาพบำบัดต่างนานาเลย
ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นตามลำดับ

ร่างกายถึงเวลาแล้วก็ต้องให้คุณอาเขาได้พักผ่อน

แล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าตัวของอาศีหนุ่มจะจากไปแล้ว
แต่ว่าผลงานแล้วก็ความสนุกสนาน

ให้กับคนไทยจะยังอยู่ในใจของเราตลอดไป
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ